เจอไหมหมอมเจอไหม เจอเจอ เจอสามสิบห้า ได้อยู่เจ้า เฮ็ดบุญเฮ็ดอาจารย์ที่เจ้าปูหมดนี่ เก้าโมงนี่ก็ ขอให้ข้าพเจ้าได้จักสองตัวก็พอ

สี่ ป้า ลูกเราเยอะตี ปากก็ดี
มันเด้อไปมันเด้อ
เมื่อเกิดที่สาปรับภาษา
มาหนูมีสูงมีลาบเอาไป อาจารย์คณิตศิลป์
เอาไปเป้าไปเลยอีพ่อ อ้าวของดีขายลูกหลานเด้อ สามกับแปดมา เลขเหมือน
แบ่งเลยนะไม่ใช่
ออกเลขให้ลูกให้หลานเบิ่งกันน่ะ อืม อย่าบังบอกตรงๆโลด
หลานนี่ นี่เห็นแล้วเด้อค่ะสองห้านี่ เออสองห้า ให้เด้อปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานโชคเด้อ เทวดอกเทวดา